ที่สตูนกันบ้างเขาจัดงานรักคลองรักป่ารักหอยขาวค่ะ
งานนี้นะไปจับหอยกันเอามาทำอาหารอร่อยกัน
งานอะไรนะคะ ฟังดีๆฟังให้ชัด งานรักคลองรักป่ารักหอยขาว ครับ
ร่วมอนุรักษ์ความสมบูรณ์ของธรรมชาติป่าชายเลน
ดิฉันเคยได้ยินรักน้ำรักปลาเลย
ผมชอบตรงที่เขารักหอยนะ คนคุณต้องรักหอยครับ ต้องดูแลให้ดี หอยขาวด้วยนะ
คนรักอ๋อยเนี่ยบอกเลยว่าต้องถูกใจแน่นอน
เพราะเขาจับหอยหอยพื้นถิ่นนี่แหละค่ะจับมาด้วยมือเปล่าแล้วก็เอามาทำเป็นเมนูอาหาร
ไฮไลท์ของงานก็คือการแข่งขันหาหอยขาวของคุณชนะน้องไปต่อ
หอยขาวเหรอเขาว่ากันว่ามีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดยี่สิบสองทีม
แล้วมีการ ใช่ เต่งตึงเลยทีเดียว ขาวจริงด้วย ทั้งขาวทั้งอวบทั้งอูม ขาวจริง
เขาจะอย่างนี้เขาจะมีการคัดเลือกมาเจ็ดหมู่บ้านส่งตัวแทนมาทีมละสามคนนะคะ
ใช้เวลาในการปรุงอาหารสามสิบนาทีเห็นไหมแต่ละคนเขาก็แบ่งหน้าที่กัน
หอยขาวคือหอยตลับเหรอ อ๋อนี่ไงหอยตลับมันเหมือนกันเลยนะ อ๋อน่าจะอย่างนั้น
แต่ตัดสินจากรสชาติความอร่อยความสะอาดแล้วก็การจัดตกแต่งจานรวมถึงลีลาของแม่ครัวด้วย
แต่ละทีมนะก็โชว์ลีลากันสุดฤทธิเริ่มตั้งแต่ตำเครื่องแกงต้มหอยผัดหอยควงตะหลิวควงกระทะว่ากันไป
ส่วนกองเชียร์ก็เชียร์กันสนั่นไม่มีใครยอมใครเหมือนกัน
อันนี้น่าจะเป็นออกแนวลาบนะ
ลาบหอยอันนี้ดูเป็นลักษณะเหมือนพวกแกงคั่ว
ผัดพริกเผาใส่ใบโหระพา โหระพา

พอทำเสร็จแล้วนะกรรมการมาชิมสิคะ
กรรมการชิมแล้วจะว่ายังไงไปฟังเสียงกันหน่อย

อันนี้แหละค่ะถูกใจมาก

กรรมการบอกร้านนี้ใจดีให้เยอะไม่ขี้เหนียว

ก็เดี๋ยวได้รู้กันเพราะเขาได้รับเงินรางวัลหกร้อยบาท

ส่วนที่สองได้ห้าร้อยบาทและที่สามสี่ร้อยบาท
เรียกว่าเรื่องของเงินรางวัลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เอามาเติมเต็มกำลังใจ
แต่ความสุขความสมัครสมาธิสามัคคีในทีมนี่แหละ
สนุกแล้วก็เป็นกำไรจริงค่ะ
คุณสุนทรพรหมเมษนายกเทศมนตรีบอกว่าโอ้โหถ้าสนุกอย่างนี้นะ
คว้าครกกับส้มตำมาตำด้วยเลย
นี่ตำแบบนี้กินกันแบ่งกันกินสนุกสนานนะคะ
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าโครงการรักคลองรักป่ารักหอยขาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น
เทศบาลตะบนคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูนเนี่ยเขาก็จัดขึ้นมา
แล้วก็นำกลุ่มชาวบ้านและจิตอาสาร้อยคนลงเรือแพร่
ไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติป่ากงกลางที่อุดมสมบูรณ์ในคลองเขาจีนด้วย
นอกจากสนุกสนานแล้วได้เรียนรู้อนุรักษ์ธรรมชาติ
นี่ เวลาเขาเก็บ ลงไปนี่
น่าจะลงไปงมหอยเนอะ จ้า ถ้าพื้นที่ไหนอนุรักษ์ธรรมชาติ
อุดมสมบูรณ์มันก็จะมีพวกสัตว์ป่าสัตว์ต่างให้ได้หาอาหาร
แล้วจังหวัดไหนมีหอยขาวแนะนำเชิญคุณชนะไป
ผมชอบชอบมากเลยอะไรอย่างนี้ อยากกิน